สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศหนาวเย็นในช่วงดึกถึงเช้าเนี่ยจะอยู่กับพวกเราในสัปดาห์นี้อีกแค่วันเดียวนะคะ
หลังจากนั้นค่ะในสัปดาห์หน้าอุณหภูมิทั่วประเทศไทยจะค่อยๆขยับสูงขึ้นนะคะ
อย่างที่เห็นเป็นสีส้มแบบนี้ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบค่ะ
ภาคเหนือนะคะต้องบริหารน้ำนะคะมีฝนปนหนาวงดตากพืชผลทางการเกษตรควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์กันด้วยค่ะ
ภาคอีสานข้ามถึงเช้าอากาศยังเย็นนะคะกลางวันร้อน
ภาคกลางแดดดีร้อนอบอ้าวเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะคะ
ควรวางแผนการใช้น้ำอย่างเป็นระบบระวังโรคลาดำในมะม่วงค่ะ
ภาคตะวันออกแดดดีอากาศร้อน
เกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ
ภาคใต้ฝนปนร้อนนะคะในระยะนี้
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนเช่นเดียวกัน
พื้นที่แรงระวังไฟป่ากันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่รัฐหลุยเซียนาของสหรัฐอเมริกาค่ะ

แต่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาช่วงฤดูหนาว
หลังจากที่มีหิมะเนี่ยผัดเข้าถล่มค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ